อีกหนึ่งจุดนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ประชาชนก็ทยอยใช้บริการรถบขสกันมากขึ้นนะคะ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดเพิ่มเติมได้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์เชิญค่ะ
บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองในเวลานี้นะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางจากต่างจังหวัดมายังกรุงเทพมหานคร
เพื่อมาเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

เนื่องจากบขศและขอสมกได้จัดบริการรถชัตเทิลบัส
ให้บริการรับส่งประชาชนฟรีไปยังสนามหลวงและรถไฟฟ้าหมอชิดค่ะ
ประชาชนบางส่วนที่เพิ่งเดินทางจากต่างจังหวัดมาถึงกรุงเทพมหานครโดยรถบขส.
มาใช้บริการรถชัตเทิลบัสฟรีที่บริเวณลานจอดรถขอสมก.
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง
เพื่อเดินทางไปยังสนามหลวงเนื่องในวันหยุดวันปิยมหาราช
โดยเพ็ญแขลานอุ่นชาวกรุงเทพมหานครบอกว่า
พาเพื่อนที่เดินทางมาจากนครราชศรีมามาขึ้นรถชัตเทิลบัสฟรี
ที่บริเวณลานจอดรถขอสมกเพื่อจะเดินทางไปยังสนามหลวงและปากคลองตลาด
โดยทราบข่าวการให้บริการรถเมฟรีมาตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อทราบว่า
ค่ะ ไปดูงานดอกไม้จะไปค่ะแต่ก็คาด

หรือกองสลากเก่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
รถชัตเทิลบัสของขอสมกเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่ต้องการจะเดินทางไปยังสนามหลวง
โดยรถชัตเทิลบัสจะออกจากสถานีขนส่งหมอชิดสอง
จะรับส่งประชาชนไปยังบริเวณแยกวิสุทธิกษัตริย์
นอกจากนี้ยังมีรถชัตเทิลบัสที่ให้บริการรับส่งผู้โดยสารฟรี
จากสถานีขนส่งทั่วกรุงเทพ
ยังจุดหมายปลายทางที่แยกอรุณอมริน
สนามม้านางเลิ้ง บ้านมนังคศิลา และแยกเมอรี่คิง
รวม ยี่สิบเอ็ด เส้นทาง สี่ร้อยเก้าสิบ คัน
ขณะที่รถโดยสารประจำทางธรรมดา
ให้บริการผ่านสนามหลวงและบริเวณใกล้เคียง
อีก ยี่สิบห้า เส้นทางรวม สี่ร้อยสี่ คัน
โดยรถโดยสารธรรมดาจะให้บริการฟรีทั้งหมด

ซึ่งจะเก็บค่าโดยสารในอัตราปกติค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัด
โดยรถบขศมาลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
ได้ที่บริเวณลานจอดรถขอสมก
ซึ่งที่นี่จะมีรถออกทุกสิบนาทีค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองค่ะ